สระบุรีนะคะตอนแรกเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดา
แต่อีกฝ่ายหนึ่งใจร้อนค่ะไปสาวหมัดใส่อีกฝ่ายหนึ่ง

แพนด้าเห็นไหม ตัวนิดเดียว

ฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยสาวหมัดอุ้ยแบบนี้ค่ะไม่ยั้งเลยนะคะอุ้ยอุ้ยแล้วเนี่ยค่ะ

กำลังทำร้ายร่างกายกันไหมมันอาจจะไม่ต้องหรือเปล่านะคะ คนที่เป็นฟู้ดแพนด้าแล้วก็โดนต่อยเมื่อสักครู่ชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์ลิมรักษาทรัพย์อายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ เขาบอกว่าจริงๆก่อนจะมาเป็นคลิปนี้
มันเป็นเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเขาเองเนี่ยขับรถตัดหน้า
ผู้ชายคนที่มาสาวหมัดใส่เขาเขายอมรับผิดนะ
เขายอมรับผิดนะตอนนั้นเขาบอกว่าเขามองไม่เห็นคู่กรณี
คู่กรณีมาทางตรงแล้วเขาจะยูเทิร์นถ้าคุณจะยูเทิร์นคุณต้องมองถูกไหมคะ

แล้วทำให้มันเกิดอุบัติเหตุเขาเองยอมรับผิด
แล้วตอนที่รู้ว่าตัวเองผิดพยายามที่จะเดินไปหาพี่เสื้อแดงเนี่ย
คนนั้นนะคะที่เป็นผู้ก่อเหตุพยายามที่จะไปขอโทษ
แต่คุณอภิษฎว่าเฮ้ยพี่ไม่ให้โอกาสผมเลยอะ
ไม่ให้โอกาสแม้จะพูดคำว่าขอโทษมาปุ๊บแกใส่มาตรงเลยค่ะ
อันนี้คุณอภิษฎเล่านะคะ คุณอภิษฎเล่าแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วแกเลยบอกว่าผมยอมรับผิดนะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ผมก็รับไม่ได้เหมือนกันที่มาทำร้ายร่างกายกับผมแบบนี้
ผมก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความแล้วแล้วร้อยเวรเองก็นัดไปแล้วนะคะ
ต้องเจรจาแล้วจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะต้องแยกกันสองกรณี
กรณีรถชนผมก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ผมก็รับผิดทั้งหมด
กรณีที่สองเรื่องของการทำร้ายร่างกายคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำ
อันนี้คุณอภิษฎบอกแบบนี้นะคะนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ความหัวร้อนบนท้องถนนคือถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ให้จบแค่อุบัติเหตุอย่าไปมีปากเสียงกันแล้วมันจะลาม เห็นไหมลามบานปลาย
เป็นเรื่องของการทะเลาวิวาสทำร้ายร่างกายกันขึ้น

ใช่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สระบุรีนะคะ